คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้มีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
และคุณกันจอมพลังก็รีโพสต์เพื่อจะฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กที่ไปรังแกคนอื่นว่า
ให้สอนลูกหลานของตัวเองด้วยอย่าไปรังแก่คนที่อ่อนแอกว่า
ก็เนี่ยค่ะจะเป็นภาพของน้องนักเรียนชายชั้นป สอง ถูกรุ่นพี่ที่เป็นนักเรียนชายชั้นม สอง
แกล้งคล้ายกับกดหัวลงไปในน้ำ นี่เป็นท่าน้ำ
คนที่เขาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนแถวแถวพระสมุทรเจดี
เขาก็กลัวเรื่องจะเงียบแล้วก็ขอความช่วยเหลือ ครับ
โอ้โหเห็นภาพนี้หลายคนก็ตกใจนะคะว่าแกล้งกันแบบนี้เหรอ
เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราไปที่สภ.พระสมุทรเจดีย์ในวันนี้ค่ะ
นายประนดพ่อของน้องที่ถูกแกล้งอะค่ะ
นัดผู้ปกครองของเด็กที่กลั่นแกล้งมาคุยกัน
มาทำข้อตกลงร่วมกัน
ผู้ปกครองของเด็กมัธยมทั้งสามคนมามอบกระเช้าขอโทษคุณพ่อนะคะ
คือน้องนักเรียนชายชั้นมสามที่แกล้งรุ่นน้องอะ
ก็จะมีคนนึงที่จับศีรษะน้องคล้ายกับกดน้ำ

อีกคนนึงจับแขนอีกคนนึงยืนดูเขาบอกแบบนี้นะ
แต่ที่ไปแกล้งเขาดูหัวเราะไง
หัวเราะสนุกสนานเขาบอกว่าเหตุผลมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือน้องวัยน้องนักเรียนชั้นปสองอะ
พูดแบบเหมือนโดนแห่โดนแกล้ง

มอสเป็นนามสมมุตินะคะน้องปสองด่ากลับหยาบหยาบเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบตุลาคมสี่โมงเย็นค่ะ
จุดเกิดเหตุใกล้กับสนามเด็กเล่นหลังวัดแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการนะคะ พ่อของน้องที่ถูกแกล้งค่ะ
นายประนดนะคะก็บอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายถูกกระทำแบบนี้
พอเห็นภาพตกใจมากมันรุนแรงเกินไปก็เลยคุยกับลูกชายถามถึงสาเหตุ
ลูกชายบอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุมาก่อกวนลูกชายก่อน
ลูกชายเลยตะโกนด่ากลับไปด้วยถ้อยคำหยาบคายจริงๆ แต่โดนแกล้งก่อนก็เลยด่ากลับ อืม
พ่อบอกว่าทางเด็กที่ก่อเหตุส่งข้อความมาขอโทษยอมรับว่าทำไปเพราะความสนุก
บอกว่าไม่ได้จับหัวน้องกดน้ำจริงคือห่างจากน้ำตั้งเยอะ
พ่อบอกว่าลูกชายก็เล่าให้ฟังว่าเอาจริงก็ไม่ได้โดนน้ำหรอก
ไม่ได้เป็นลักษณะเอาหัวกดน้ำหรืออะไร
แต่พ่อของน้องที่ถูกแกล้งก็บอกว่ามันเกินไปนะ
แกล้งมาอะไรกันแบบนี้อยากให้ทางพ่อแม่ผู้ปกครองของฝั่งเด็กที่ก่อเหตุอะดู
หลานของตัวเองให้ดีอย่าให้มาก่อเหตุอะไรแบบนี้อีก ทักมาคุยกับผมขอโทษอะไรแล้วแต่เขาบอกแล้วเขาก็นัด แล้วพ่อจะ

อยากเอาความครับเพราะเป็นเด็ก ทั้งสามคนเดี๋ยวมันจะเสียเขาเปล่า อยากให้เขาอบรมลูกเขา
ผมอยากเจอเจอแล้วก็คุยกับเขามากกว่าตอนนี้ครับ
แต่ถามว่าให้เขาไปสอนลูกเขาก็ดีเหมือนกันนะครับ
ว่าอย่าไปรังแก่คนอื่นเขาลูกคนอื่นเขา

คือเด็กรุ่นพี่อ้างกับพ่อเด็กรุ่นน้องบอก
ไม่ได้กดลงน้ำจริงแต่ว่าถ้าดูจากภาพเนี่ยมันเหมือน

ทุกผู้ชมครับแม่ของเด็กที่ก่อเหตุนะฮะก็คือเด็กเสื้อขาวที่จับน้องกดหัว
เหมือนจะกดลงน้ำเนี่ยนะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายเนี่ยมาร้องไห้สารภาพบอกทำน้องแบบนี้
แล้วก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอแม่รู้เรื่องเนี่ยแม่บอกแม่ก็สะเทือนใจ
แล้วก็เสียใจเหมือนกันก็ยังบอกลูกไปสั่งสอนลูกไปบอกไม่ควรจะทำแบบนี้
แม่บอกว่าสิ่งที่ลูกชายทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เด็กรุ่นน้องเนี่ยบาดเจ็บหรือว่ามีอันตรายถึงชีวิต
วันนี้ก็เลยตั้งใจมากราบขอโทษพ่อของเด็กรุ่นน้อง
ยืนยันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไปอบรมสั่งสอนลูกชายให้ดีกว่านี้ ลูกชายไม่เคยเป็นเด็กก้าวร้าวหรือว่าอะไรเขาจะเป็นเด็กที่ว่า ไม่ค่อยพูดกับใครไม่ค่อยอะไรกับใคร อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ค่ะ กับน้องตัวเล็กเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่ไม่เคยมีมี เหตุชกต่อยอะไรกันมาก่อนเนาะไม่ค่ะ ค่ะ ไม่มี
เขาไปเล่นเตะบอลอยู่ริมน้ำพอดีอะค่ะ ค่ะ แล้วแล้วลูกชายได้บอกไหมคะว่าน้องตัวเล็กมามาก่อกวนอะไรเขาก่อนหรือว่ายังไง เขาก็ได้แต่บอกว่าคือน้องด่าพ่อล่อแม่อะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยโมโหเกิดความโมโห เบื้องต้นสบายใจขึ้นใช่ไหมคะ สบายใจขึ้นค่ะ วันนี้ก็ถือว่าได้มาเจอกันทั้งสองฝั่งนะครับทุกผู้ชมครับคุณพ่อของน้องมอสนะฮะ เด็กป สองนะบอกว่าวันนี้ก็ดีใจที่ผู้ปกครองของเด็กรุ่นพี่ทุกคนเนี่ยมาคุยกันนะก็ถือว่าจบได้นะฮะทุกคนก็จะแยกค่ะ
กลับไปอบรมสั่งสอนดูแลลูกหลานของตัวเอง เพื่อไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ก็
เจรจาทำข้อตกลงกันนะฮะเรียบร้อยมีเจ้าหน้าที่เป็นคน
กลางให้หลังจากนั้นนี่ฮะ ก็ไปกอดคอน้องมอสนะรุ่นพี่นะ
เจดีบอกว่าคดีนี้ ก็เป็นความรุนแรงระหว่างเด็กต่อเด็กนะฮะ
ความจริงก็สามารถแจ้งข้อหากับเด็กรุ่นพี่ที่ก่อเหตุได้นะครับ
แต่ทุกฝ่ายนะผู้ปกครองด้วยนะฮะเห็นตรงกันว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับภาพที่ปรากฏออกไป
คือเด็กไม่ได้ว่าโอ้โหมีการกดน้ำกันจริงแล้วก็สามารถทำความเข้าใจตกลงกันได้
ผู้ปกครองของแต่ละฝ่ายก็ตกลงกันเข้าใจกันเรียบร้อย ก็เลยไม่มีการแจ้งข้อหากันนะครับ
ส่วนจุดเกิดเหตุเป็นท่าน้ำตรงข้ามวัดแหลมฟ้าผ่านะฮะ
นี่เราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ คุณบอมอภิวัตรไปดูท่าน้ำตรงนี้นะฮะ
ได้คุยกับทางผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลแหลมฟ้าผ่า
บอกว่าความจริงท่าน้ำตรงนี้เนี่ยไม่ได้ใช้งานแล้ว นี่แต่เมื่อเด็กมาเล่นแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย
ไหนก็ไหนไหนเดี๋ยวจะเอารั้วเหล็กมาตั้งเอามาติดมาตั้งเอาไว้ป้องกันไม่ให้มีใครเนี่ย
เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้อีกอ่าพอเห็นจะเห็นว่ามันยังสูงอยู่ ค่ะ
เด็กเขาเลยบอกว่าเขาไม่ได้กดน้ำจริงมันสูงมาก ไม่ทันได้โดนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผู้ปกครองของน้องบอกโอ้โหเกิดลูกเขาหลุดมือไปทำยังไงอะนะ